คุณผู้ชมครับเมื่อวานเงินเดือนออก
วันนี้หลายท่านคงจะมีการไปฝากไปถอนต่างมากมาย ครับ

ผู้ชายคนหนึ่งเอาเงินหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยบาท

เครื่องมันปิดปุ๊บกำลังนับเงินอยู่
แต่เขาลืมกดปุ่มยืนยัน

เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหยิบไปหน้าตาเฉย
ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้าขายหมูปิ้ง

ธินกรพลเสนอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าไปฝากเงินยี่สิบหกกัน

หันหลังขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป

เอ๊ะหรือเราลืมอะไรหรือเปล่านะฮะลืมหรือเปล่า

ต่อมาเช้าวันที่ยี่สิบแปดกันยายน

เห็นผู้หญิงคนหนึ่งขับรถจักรยาน
ไปจอดแล้วเดินไปฝากเงินเหมือนกัน

อายุสักประมาณสามสิบถึงสี่สิบปี

บอกผู้หญิงคนนี้เห็นใจผมเถอะเอาเงินมาคืนผมเถอะ
เงินเนี้ยผมหามาด้วยความยากลำบากต้องปิ้งลูกชิ้นปิ้งกี่ไม้ถึงจะได้หมื่นเจ็ดเนี่ย
และช่วงโควิดที่ผ่านมามันก็ขายของไม่ดีเงินนี้เตรียมเอาไปฝาก
จ่ายค่างวดรถแล้วเก็บซื้อนมให้ลูกกินแต่มันหายหมดแล้ว
ผู้หญิงในภาพถ้าคุณจะกลับตัวกลับใจไปคืนเงินเขาซะ
เบื้องต้นผู้ชายคนนี้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองมหาสารคามแล้วแต่ยังไม่มีความคืบหน้า
ตำรวจก็ยังเงียบอยู่ก็เลยอะนักข่าวไทยรัฐทีวีช่วยผมหน่อย
เพื่อผู้หญิงคนนั้นจะได้ดูข่าวเอาเงินมาคืนผมที
ถ้ามาคืนยืนยันว่าจะไม่เอาความและจะไม่ดำเนินคดีนะครับ